อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนกันก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนนคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเกิดขึ้นบ่อยมากเกิดขึ้นตลอดเวลา
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมามีรถกระบะขนศพมาอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วเนี่ยขนศพมาโลงหล่นไม่มีศพแต่คราวนี้เกิดอุบัติเหตุ
โรงศพหล่นลงมาแตกแล้วศพก็กระเด็นออกมาบนถนนเลยนะคะ

ตำรวจสพด่านขุนทศค่ะพร้อมกับหน่วยกู้ภัยปริสุทธโธ
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำ
บริเวณพื้นที่หมู่หกตำบลบ้านแปลงอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ที่เกิดเหตุพบเป็นรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนูแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์พระนครศรีอยุธยา
ค่ะ คุณดูสภาพรถสภาพรถได้รับความเสียหายเลย
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนื่องจากว่ายางรถล้อหน้าด้านขวาและล้อหลังด้านซ้ายแตก
ยางแตกสองล้อ ก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักและพุ่งชนต้นไม้บนเกาะกลางถนน
คนขับขี่นะคะชื่อว่านายสมศักดิ์แก้วธรรมอายุห้าสิบสามปี
และก็รับศพนายธีรพลกุขุนทศอายุสี่สิบปีซึ่งเสียชีวิต
เขาเสียชีวิตมาแล้วก็ศพอยู่ในโรงศพแบบนี้
มาจากปฐุมธานีเดินทางมาจากปฐุมธานีเพื่อจะไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดของผู้ตาย
อยู่ในหมู่หนึ่งตำบลสะจราเข้อำเภอด่านขุนทศ
โดยญาติผู้ตายได้เตรียมจัดงานศพเอาไว้แล้วด้วย

รถนะคะเกิดระเบิดยางแตกสองล้อ
ทำให้รถมันเสียหลักแล้วก็วิ่งพุ่งไปชนเกาะกลางถนน

แล้วหลังจากนั้นพอเฉียวต้นไม้รถมันหมุน
โลงที่ใส่ศพนายธีรพลตกลงจากหลังรถกระบะเนี่ยค่ะ พอโลงตกลงมาใช่ไหมคุณ โลงแตกศพนายธีรพลก็กระเด็นออกมาอยู่บนพื้นถนนเลย โลงแตก
ส่วนนายสมศักดิ์และนายเพชรนะคะ
คนขับกับผู้ที่มาด้วยเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตำรวจก็เลยแจ้งให้ญาติของนายธีรพลทราบ
แล้วก็ให้กู้ภัยนำโลงอันใหม่มาเปลี่ยนให้
ก่อนที่เขาจะมีการจุดทูบเชิญวิญญาณในธีรพล
กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดต่อไปด้วยนะคะ ครับ